บีมมันไปยังไงมายังไงกันล่ะตกลงจะเอายังไงเนี่ยฮะ ก็คือ อ่า
เรื่องลูกในท้องอะครับครับเขาเขาบอกผมว่าอะ
ไม่ยุ่งเกี่ยวก็ไม่เป็นไรขอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้
เขาบอกผมตอนแรกอะบอกคือเขาบอกบอกตอนไหนบอกแบบนี้เลย
บอกหลังจากจดทะเบียนแล้วแล้วเรื่องมันโป๊ะขึ้นมาหรือว่าบอกตอนไหน บอกหลังจากทำจดทะเบียนเสร็จนะครับ
อืมก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทะเลาะกันไงอืม
เขาบอกให้ผมไปหาแต่ผมไม่ไปไงคือผมทำงานไง
แล้วเขาก็บอกผมว่าคุณเลือกแต่งานทำแต่งานไม่ห่วงเรา
เขาบอกแบบนี้ อ่า บีมบีมเอางี้นะพี่ บีมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่
พี่ขอไล่ทีละทีละอย่างก่อนเอางี้ บีมไปโกหกเขาจริงไหม
ว่าเรายัง เรามีภรรยาอยู่ที่บ้านแต่ว่าเลิกกันไปแล้ว
แยกกันไปแล้วแยกห้องกันอยู่ ก็คือ ผมแค่ไปนอนอีกห้องหนึ่งเป็นบางวันครับ
แค่ไปนอนกับลูก พูดให้มันตรงหน่อยนะบีม อ่ามุกว่ายังไงนะ
พูดให้มันตรงหน่อยนะแม่เราก็รู้พี่หนูนาก็รู้
มุกบอกพูดให้ตรงหน่อยคือมุกบอกว่าบีมเนี่ยไปบอกเขาว่า
เพราะฉะนั้นบีมยืนยันว่าไม่เคยโกหกมุกเรื่องมีเมียมีลูก
ไม่เคยไปหลอกเขาว่า มีเมียมีลูกอะคือคือเขาก็รู้
ผมก็บอกตลอด คือคือมุกเนี่ยเขาบอกเขาก็รู้แต่ว่าบีมบอกว่า
ไม่ได้มีความสัมพันธ์ยุ่งเกี่ยวกันแล้วแม้จะอยู่บ้านเดียวกันเนี่ย
แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยมีมุกคนเดียวนี่แหละ
อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยมุกเขาบอกว่าบีมบอกกับเขาอย่างเนี้ย
คำนี้ผมไม่ได้พูดสักทีนะครับบอกว่ามีมุกคนเดียว
พูดแต่ตอนที่ไปอยู่ชนบุรีอ่าผมก็บอกว่ามีมุก
ก็คือตอนนี้ผมมีมุกคนเดียวนี่แหละครับ
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าตั้งแต่ต้นเนี่ยที่มาคบหากับมุกเนี่ย
บอกกับมุกชัดเจนว่ามีเมียที่คบมาเป็นสิบปีและมีลูกสองคน
ยังไม่ได้เลิกกันใช่ไหม ใช่ครับ ยังไม่เคยบอกเลิกเขาสักครั้งเลยครับ อ่า
อ่าไม่ไม่เคยบอกเลิกกระติ๊บสักครั้งเลยอันนี้บีมยืนยัน
ใช่ครับ แล้วที่ผ่านมาทำไมไม่ไปจดทะเบียนสมรสกับกับกระติ๊บเขาให้เป็นเรื่องเป็นราว
ก็คือวันนั้นมันเป็นวันที่สิบสี่กุมภาไงผมก็เลยไปจดให้เขา
แต่สิบสี่กุมภามันผ่านมาเป็นสิบปีมันมีสิบสี่กุมภามาหลายรอบมากเลยนะบีมนะ

ไม่พาเขาไปจดทะเบียนสมรสสักปีเลยเหรอ ก็ว่าจะไปจดหลายครั้งแล้วแล้วทีนี้หนึ่งมัน
มันไม่มีเวลาไปด้วยไงอีกอย่างก็ทำแต่งาน อ่า ทีนี้ แล้วทำไมวันนั้นถึงพาทางมุกเขาไปจดทะเบียนสมรส
เก้ามกราคมหกหกแล้วครับบีมครับ ก็คือผมไม่รู้ไงครับก็คืออ่ามุกบอกว่าพาไปอำเภอหน่อย ก็คือนี่แหละครับ ไป ก็ อ่ามุก

เธอหน่อย ครับ อืม

มกราคมหกหกเนี่ยบีมบอกว่าอยู่ดีมุกบอกว่าให้พาไปอำเภอหน่อย
ใช่ครับ แล้วยังไงต่อครับ แล้วก็นี่แหละก็ขึ้นไป
ขึ้นไปแล้วก็ไปไปข้างหน้านั่นแหละครับ
ไปข้างหน้าแล้วเขาก็ไปเซ็นเอกสารไปอยู่ข้างหน้า
แต่ผมก็ได้ไปยืนยืนดูอยู่ยืนดูอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วแล้วผมก็
ยืน คือผมก็ยืนยืนยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
อันนี้เป็นแผนกที่ว่าเขามาจดทะเบียนสมรสมีเอกสารมีอะไรต่าง
นานาต้องเซ็นตั้งตั้งสามใบอย่างนี้เราไม่รู้เลยว่าจดทะเบียนสม
รถ

ใช่ที่ที่เขาเอามาให้เซ็น เอาแล้ว
เมื่อวานนี้ที่ที่นักข่าวของเราที่ที่จังหวัดเลยไปถาม
ทำไมบีมบอกว่าถูกหลอกให้เซ็นที่ปั๊มน้ำมันอะไรเอาอะไรมาให้เซ็นก็ไม่รู้
อันนั้นมันก็อีกที่หนึ่งครับผม

ก็คือเซ็นที่ปั๊มน้ำมันอะมันก่อนก่อนก่อนที่จะเซ็นที่อำเภอครับ
หมายถึงหมายถึงเขาเอาเอกสารมาให้เราเซ็นหลายที่เหรอ

คือเขาบอกว่าเซ็นให้หน่อยเขาจะเอาไปทำงานว่าอย่างนี้

ทางมุกเขายืนยันว่าไม่มีนะไม่เป็นไรทีนี้

แล้ววันนั้นเนี่ยเก้ามกราคมหกหกเนี่ยรู้ไหม
ว่าที่มุกเขาชวนไปอำเภอเนี่ยนั่นคือการจดทะเบียนสมรส

ลงมาจากอำเภอก็ไม่รู้เลยเหรอว่าจดทะเบียนสมรส
ไม่เลยครับผมพอดีผมก็รีบรีบไปแล้วก็รีบกลับไงเพราะว่า
ผมต้องรีบกลับบ้านด่วนด้วยวันนั้น

คุณเอาไปคนละใบหรือมีใบจริงใบสำเนา

เขากลัวคนที่พ่อเขารู้จักเห็นเขา
เพราะว่าวันนั้นมีคนที่เขาบอกว่ารู้จักกับพ่อเขาเข้าไปข้างใน
วันนั้นกลัวคนรู้จักเห็นเลยออกมาก่อนเหรอบีม

ทีนี้ วันต่อมาก็เลยสิบสี่กุมภาพันธ์ก็เลยพาทางกระติ๊บเนี่ยไปจดทะเบียนสมรส
มันเลยกลายเป็นการจดทะเบียนสมรสซ้อนกันเกิดขึ้นนะ

แสดงว่าก็รู้สิว่าไปจดทะเบียนเพราะว่าอายคนอื่นเห็น
ตกลงรู้หรือไม่รู้วันนั้นว่าว่าไปจดทะเบียนสมรส

ตกลงบีมบีมรู้หรือไม่รู้ครับวันนั้นว่าคือการไปจดทะเบียนสมรสเก้ามกราคม
ข้อมูลแล้ว อืม คือ เพราะก็คือผมไม่รู้เลยว่ามัน แสดงว่าแสดงว่ารู้ว่าไปจดทะเบียนสมรสแต่ไม่รู้ว่า ขึ้นอยู่ในข้อมูลแล้ว
เอ้า ไม่บอกยังไงก็บอก

มีผล ทางกฎหมายแล้วครับต่อหน้าเจ้าหน้าที่ ครับ